พอแบ่งขอบข่ายงานชัดเจน

เชงได้เคยบอกไปในข่าวแล้วนะครับ
คราวนี้วิธีการที่บอกว่าเป็นคู่ขนานกับทีมชาติชุดใหญ่เนี่ย

ตำแหน่งที่ชี้เป็นชี้ตายของฟุตบอล
ในประเทศนั้นอยู่แล้วครับผม ครับ นะครับแล้ว
ก็มาเปิดอบรมที่ในประเทศไทย

จริงการอบรมทุกครั้งที่ผม

มันเป็นคู่ขนานกันเพราะว่าเป็นการปกป้อง

ทีมชาติเนี่ยจะทำงานเพื่อเกมต่อไปข้างหน้า

การที่
ทีดีเนี่ยก็ไม่ต้องไปรับผิดชอบ

มาแป๊บเดียวก็กลับอีกแล้วนะครับ ครับซึ่งที่ผ่านมา
นี้ก็มีการคล้ายออกกฎกฎิกามาปกป้อง
ฟุตบอลหญิงแล้วก็หลีกเยาวชนหลีกรากย่า
ซึ่งตรงนี้ก็รวมทั้งการพัฒนาโค้ชผู้ฝึกสอนด้วย
ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นงานที่เยอะอยู่แล้วครับผม
อันนี้แน่นอนครับยกเว้นทีมชาติชุดเดียวครับผมครับ
ซึ่งตรงนั้นเราผมสามารถที่จะตรวจสอบนะครับแล้วให้ข้อมูลสนับสนุนได้
แต่ว่าไม่ได้ไปก้าวไก่อะไรเพราะฉะนั้นทุกคนเข้าใจผิดหมดนะครับผม
เออเพราะที่ผ่านมา มันไม่ไม่มีอะไรอยู่แล้ว ที่ว่าพอทีมชาติแพ้มาแล้ว ก็ ค่ะ
ก็ต้องมาลงที่ประธานเทคนิคอันนี้มันมันไม่ใช่ครับผม
เพราะว่าอย่างที่บอกคือตำแหน่งนี้มันไม่มีมานานแล้ว
เป็นร้อยๆปีในประเทศไทยพอมาพอมีมาปั๊บเนี่ย คนก็คิดว่าเออตำแหน่งนี้มันต้อง เอ่อทำทีมชาติทุกชุดไม่ใช่ครับผมครับค่ะ
อันนี้ก็เข้าใจตรงกันแหละว่าสุดท้ายแล้วก็คือโค้ชเฮงก็จะดูฟุตบอลหญิงการพัฒนายาวชนอบรมโค้ชกันไป
และในส่วนที่โค้ชเชงพัฒนากำลังดูอยู่เนี่ยค่ะมีแผนที่จะพัฒนาต่อไปยังไงบ้างคะ
ฮัลโหลครับผม
ในส่วนที่โค้ชเฮงดูอยู่เนี่ยค่ะมีแผนการพัฒนาอะไรยังไงบ้างคะตอนนี้

คือหนูถามว่าแผนที่ในส่วนที่โค้ชเฮงดูแลอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนักฟุตบอลเยาวชนก็ดี ฟุตบอลหญิงก็ดี หรือการอบรมโค้ชก็ดี
มีแผนการพัฒนายังไงบ้างในตอนนี้คะ
จริงแล้วบอกตรงว่าการพัฒนาโค้ชเนี่ย

รวมทั้งหลีกเยาวชน ซึ่งทำงานร่วมกับกทไม่ว่าจะเป็น สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ด สิบเก้า ปี
ซึ่งปีต่อไปก็ปลายปีนี้ก็เป็นครั้งที่สามนะครับ
หลังจากนั้นตำแหน่งผมก็คือประเมินขีดความสามารถของเยาวชนในแต่ละชุด
อย่างปีแล้ว สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ด เนี่ยบอกตรงว่ามาตรฐานเราต่ำมาก
พอมันต่ำมากปั๊บเนี่ยเราจะเรียกโค้ชเยาวชนพวกนี้
มาอบรมอะไรให้รู้ข้อมูลตรงไหนอันนี้มันเป็นงานสำคัญมากครับ
ที่เรา ที่บอกตรงว่าเราละเลยมาตั้งนานแล้วเป็นร้อยร้อยปีครับผมครับ ครับ ค่ะ
งั้นทิ้งท้ายขณะสุดท้ายนะครับกับแฟนบอล
เพื่ออธิบายให้เข้าใจด้วยกับตำแหน่งนี้เพราะว่าจริงมันเป็นเรื่องใหม่ในบ้านเรา
แล้วก็อาจจะเข้าใจผิดกันสักพักนึงแล้วกับเรื่องของโครงสร้างในการบริหารงาน

ครับ ก็คือคือเราต้องเข้าใจครับว่าอย่างที่บอกก็คือ
ประธานเทคนิคเนี่ยทำงานอีกศตวรรษข้างหน้า
โค้ชทีมชาติทำงานเพื่อเกมข้างหน้า เพราะฉะนั้น เอ่อ
การพัฒนาเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับโค้ชทีมชาติอยู่แล้วแล้ว
แล้วผมก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปก้าวไก่เลยเพราะฉะนั้น
อยากให้ทุกคนรู้ว่าทีมชาติเนี่ยชุดทีมชาติชุดใหญ่เนี่ย
ผลงานคนที่รับผิดชอบก็คือโค้ชเพราะฉะนั้นจะมีนักข่าวเข้าใจผิด
ว่าผมเป็นคนแต่งตั้งเขาผมไปก้าวไก่เขาอันนี้
ผมไม่เคยขนาดเขาขอให้ผมเสนอชื่อทีมชาติแนะนำ
ผมยังไม่เคยเลยครับผมครับเพราะฉะนั้นเขาต้องรับผิดชอบครับผมครับ
ครับอ๋อชัดเจนนะครับขอบคุณมากนะครับโค้ชเฮงครับ
ขอบคุณ ได้ครับผมครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
เข้าใจกันแล้วนะ ก็น่าจะเคลียร์ขึ้นจริงแล้วเนี่ยมันมันเกิดความเข้าใจผิดกันได้นะครับ
เพราะว่าเรื่องของข่าวบางทีเราก็อาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนในเรื่องของการบริหารจัดการสักเท่าไหร่
แต่ว่าพอครั้งนี้เนี่ยมีการประกาศอย่างเป็นทางการผมเชื่อว่าการทำงานมันก็จะดูแล้วค่อนข้างที่จะ
ชัดเจนขึ้น ชัดเจนขึ้นทั้งสองฝ่ายในการที่จะร่วมมือกันสุดท้ายทำงานร่วมกัน
แต่เพียงแค่ว่าหลังจากนี้เนี่ยหน้าที่คนที่ทำอะไรอีกคนหนึ่งทำอะไรก็จะได้ชัดเจนนะครับ